อยากชิมหัวปลีทอดกรอบแล้วก็ไปชิมลาบกันต่อ
ลาบเหนือเหนือลาบเมืองที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
โดยใช้ยางรถยนต์เก่าประกอบกับถาดอลูมิเนียม
มาเป็นโต๊ะรับประทานอาหารเขาบอกลงตัวมากเลยนะคะ โอ้สวยดี
ร้านนี้ชื่อว่าลาบวินเทจกับแกล้มเทพเจ้า โอ้ชื่อก็เจ๋งดี
อยู่ในย่านการค้าเวียงบัวพลาซ่านะคะเจ้าของคือคุณสมศักดิ์แก้วเงินค่ะ
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านนี้นะคะในร้านนี้มีการนำยางรถยนต์เก่า

รับประทานอาหารเหมือนในภาพนี้เลยนะคะ
มีชื่อที่ค่อนข้างสุดแปลกทีเดียวนะคะสำหรับร้านนี้

ลาบไก่ฟ้าพญาลอ
ทุกเมนูราคาเดียว ห้าสิบ บาท
เดี๋ยวขอขั้นก่อนนี่ไม่ใช่ลาบนะ
นี่ไม่ใช่ ลาบ นี่ คือคุณพี่เจ้าของที่เขามีสไตล์ของเขาเนี่ย มี สไตล์อืม อ่าเขา บอก ว่าที่เปิดร้านแบบนี้ก็เพราะ ว่า
อยากให้เข้ากับสไตล์การแต่งตัวของตัวเอง นี่แหละ นะคะ เป็นสไตล์วินเทจทั้งทรงผม อ่า ฮะ

เชื่อว่าการที่ได้ทำอะไรในสิ่งที่เป็นตัวตนของตัวเอง
จะทำได้ดีนะคะ
ก่อนหน้านี้เปิดร้านอาหารมาแล้ว ห้า ปี
แต่ว่าเป็นการตระเวนขายตามสถานบันเทิงต่างทุกคืนเลย ครับ
การจอดแต่ละครั้งจอดแค่ครึ่งชั่วโมง
แล้วก็ย้ายร้านและรสชาติอร่อย
ลูกค้าติดใจไงก็เลยอยากจะตามไปทาน
แต่บางทีก็หากันไม่เจอต้องโทรเรียกโทรตามโทรสั่ง
ก็เลยตัดสินใจเปิดร้านซะเลย
เพื่อความสะดวกให้กับลูกค้า
อยากมาเจอกันมาเลยนะคะ
สำหรับร้านลาบวินเทจกับแกล้มเทพเจ้า
ย้ำกันอีกครั้งอยู่ในบริเวณย่านการค้า
เวียงบัวพลาซ่าตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองค่ะ
ร้านเขามีสไตล์เจ้าของก็มีสไตล์ลูกค้าก็มีสไตล์
แต่ว่าลาบเนี่ยลาบเมืองเนี่ยเป็นอะไรที่ผมผู้เบาน้อยเนี่ยชอบชอบมาก
ชอบนักจัดนักเลย
นี่ก็ชอบนะใส่อะไรนะมะแขวน

อีสานเขาใส่ข้าวคั่ว แล้วลาบเมืองไม่ได้ใส่นะครับใช่ค่ะ